เรื่องวุ่นของวัยรุ่นเสรีไทยแต่วงเล็บนะคะว่าบางคน
เหตุการณ์เกิดขึ้นตลาดย้อนยุคซอยเสรีไทย สี่สิบ
คุณผู้ชมลองดูภาพนะคะเป็นวัยรุ่นสองกลุ่ม
คาดว่ากลุ่มหนึ่งเป็นเจ้าถิ่นอีกกลุ่มหนึ่งต่างถิ่นมาเดินตลาด
บังเอิญเจอกันแล้วนี่ค่ะ มีไม้ มีระเบิดปิงปอง
ไล่ทำร้ายร่างกายกันเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าค่ะ
เห็นใจคนที่ไปเดินตลาดเห็นใจคนจัดงานค่ะ
ดูสิคะ เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนวันที่สิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะคะ ครับ
อันนี้คือมุมหนึ่งเนาะเดี๋ยวให้ไปดูคลิปวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ที่จอดรถข้างตลาดนะคะ อันนี้จะ เห็นว่ามีวัยรุ่นคนนึงเขายืนอยู่ ครับ นี่
แต่ว่าวัยรุ่นอีกฝ่ายหนึ่งเขามากันเป็นกลุ่ม
ตอนแรกก็เหมือนกับยืนจับกลุ่มคุยกัน
พอเห็นวัยรุ่นที่ยืนอยู่คนเดียว ไม่มีเพื่อน ครับ
ตัวเองที่มากันหลายคนกรูเข้าไปจะไปทำร้ายเขานะคะ
นี่นะฮะ เดี๋ยวคุณผู้ชมค่อยดูภาพไปด้วยกันนะคะ

นี่ค่ะเหมือนคุยกันอยู่แป๊บนึงค่ะครับ

มันเป็นการต่อยกันเลยทำร้ายร่างกายกันเลย
แต่คนที่เขายืนอยู่คนเดียวอะความเป็นจริงแล้วเขาไม่ได้มาคนเดียว
เขาก็มีเพื่อนของเขาพอเพื่อนเขาเห็นเพื่อนมาช่วย
ทีนี้มาเลยเลยกลายเป็นสองกลุ่ม

นี่เลยกลายเป็นชุนละมุนกันอยู่แบบนี้นะคะ

พ่อค้าแม่ค้าเขาก็ต้องหลบเขาก็กลัวจะโดนลูกหลงเพราะว่า
มีเสียงปึ้งปั้งปึ้งปั้งอะไรเกิดขึ้นด้วยไง แต่ไอ้สองคนนี้ที่มานี่มีเครื่องด้วยนะฮะเห็นแวบๆนี่เหมือน
ประเด็นคือมันมีระเบิดปิงปองจริงคุณภาคภูมิ
คือตลาดตรงนี้เขาจัดคล้ายกับงานกาชาติเป็นงานใหญ่เลยนะคะ ครับ

พ่อค้าที่อยู่ในงานเขาบอกว่าโอ้โหมันมีเรื่องกันมาตั้งแต่ในซอยแล้วแล้วไล่
กันมาจนถึงที่ตลาดเนี่ย แล้วเห็นเลยว่าแต่ละคนมีอาวุธกันหมดเลยเดี๋ยวลองฟังเสียงพ่อค้าในตลาดดูหน่อยค่ะ ครับ กันมันมีเด็กแล้วมีอะไรมาเที่ยว แล้วก็ตีกันนะเด็กโดนลูกหลงอะ
เฟี่ยงอะไรฟ้าได้มันก็เฟี่ยงอะ
มันไม่มีอะไรผมก็เราไม่
เราไม่จัดตรงนี้เด็กมันก็ไปตีตรงอื่น
คนที่เขาเห็นเหตุการณ์แล้วก็ถ่ายคลิปนี้ก็มีหลายคนนะคะ

ทีมข่าวของเราไปคุยกับคนที่ถ่ายคลิปคนหนึ่ง
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงดัง
เสียงปืนหรือว่าเสียงระเบิดปิงปองที่หน้างาน
รู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มจะไม่ดีกำลังจะออกจากงานแล้วอะ

วัยรุ่นสองกลุ่มมันกลูกันเข้ามาในตลาดเลยนะคะ
ทีนี้ค่ะปมเหตุเนี่ยเขาก็รู้มาว่า
เขาเปิดฉากต่อยวัยรุ่นที่ยืนอยู่คนเดียว
ตามคลิปภาพคลิปนี้ค่ะภาพซ้ายมือค่ะ

ก็เลยไล่วิ่งกันไปในตลาดนะคะ มันมีเสียงเสียงเหมือนผู้มันคือมันคือปืน
ครับมันยิงก่อนแล้ว ผมนึกว่าเสียงผู้ก็เลยไม่ได้ลุก สักพักมันมีวัยรุ่นอะวิ่งวิ่งคุยโทรศัพท์บังรอ รอ รอรอรอเดี๋ยวนะบอกบังรอเดี๋ยวนะเดี๋ยว กำลังวิ่งไปเอาปืนมันทะเลาะกันในงานอยู่แล้วครับ
ผมก็วิ่งเข้าวิ่งออกแล้วผมก็เดินออก

ควบคุมตัววัยรุ่นผู้ชายเอาไว้ได้คนหนึ่ง
ระเบิดปิงปองสองลูกค่ะ ครับ
จากการสอบสวนเนี่ยเขาก็บอกว่า
มันเป็นการปะทะกันระหว่าง
วัยรุ่นเสรีไทยก็คือวัยรุ่นเจ้าถิ่นเนาะ
แล้วก็เป็นคู่อริต่างสถาบันจากพื้นที่อื่น
เหมือนกับมีปัญหากันมาก่อนตั้งแต่โน้นเลยแปดธันวาคม

ไล่ทำร้ายกันเรื่อยมาดูสิคะ